ใครไปเที่ยวทะเลใครไปเที่ยวน้ำตก

ได้แชร์โพสต์ของผู้ที่โพสต์
ชื่อว่าพ่อค้าไอ้หมูป่วน
มีการแชร์กันในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที

แฮชแท็กนาทีช่วยคนจมน้ำ สิบเอ็ด มีนาคม
ที่น้ำตกริมทานมวกเหล็ก
โดยพ่อค้าไอ้หมูป่วนเขาได้เพิ่มรูปนี้พร้อมคลิป
บอกว่าแฮชแท็กนาทีช่วยคนจมน้ำ

ตอนนี้ไปโรงพยาบาลมวกเหล็กสระบุรี
เพราะว่าเป็นคนที่ถ่ายคลิป
เหตุการณ์วินาทีชีวิตคนจมน้ำไว้ได้นะครับ
ไปดูนะฮะเพราะว่าทางญาติตะโกนให้คนลงไปช่วย
เพราะคนจมน้ำนั้นเขาจมลงไปใต้น้ำแล้ว
ไปดูนาทีในการช่วยเหลือกันนะฮะ นี่แหละครับคุณ
คุณผู้ชมฮะวินาทีที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาตะโกนบอกว่าให้ใครก็ได้ดำน้ำลงไปหน่อย

ว่าก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ เพราะว่าหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัว
ช่วยเหลือโดยด่วนที่โรงพยาบาล หก ชั่วโมงต่อมานะฮะผู้โพสต์คลิป
ได้แจ้งข่าวร้ายผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่าชายคนนี้จมน้ำและเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล
ในเวลาห้าโมงเย็นขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
การเข้าไปช่วยคนจมน้ำค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันสำหรับคนไปช่วย
จะได้รู้หลักช่วยเหลือตัวเองด้วยและหลักช่วยเหลือคนอื่นไว้ด้วย
เรื่องใกล้ตัวที่ไม่ควรจะมองข้ามควรบรรจุไว้ในการศึกษาไปเลยได้ยิ่งดี